คราวนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูลูกของคนดังในวงการบันเทิงที่เขาปลูกฝังให้ลูกเนี่ยเข้าวัดทำบุญกันอยู่เป็นประจำ
จะมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ขยับซ้ายก็ใจละลายขยับขวาก็มีแต่ความคิ้ว
เหล่าซุปตาตัวจิ๋วไม่ได้มีแต่โมเมนต์หน้ากล้องที่คุณพ่อคุณแม่คอยกำกับเท่านั้นนะคะคุณ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เห็นแล้วขอยกมือสาธุตาม ก็คือความเป็นสายบุญของหนูๆนี่แหละค่ะ
ดี เอ็น เอ สายบุญมันเด่นมาตั้งแต่เด็กจริงๆเลยค่ะ
เอาอยู่ทุกกิจกรรมไม่เว้นสายบุญเลยค่ะสำหรับพิธีน้องพีพ่วงไปถึงแฝดอัญญาไอวา
การเดินทางไปไหนมาไหนแบบครบทีมพ่อบีมแม่ออยต้องใช้ skill ความแข็งแรงแบบคูณสิบ
ยิ่งช่วงที่ทั้งครอบครัวได้มีโอกาสถวายเพลงพระเจมส์จิรายุ
และเป็นจังหวะที่ต้องรับศีลรับพรจากพระในพิธี
เด็กก็ตั้งอกตั้งใจพนมมือค่อยเรียนรู้ขั้นตอนการทำพิธีต่าง
รวมไปถึงทำตามได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ออร่าความเป็นสายบุญมาชัดขนาดนี้
อีกหนึ่งบ้านที่เต็มไปด้วยความน่ารักมักจะขโมยหัวใจของแฟนคลับอยู่บ่อยๆ
ก็คือพี่อาคินน้องละลินทายาทตัวจิ๋วของนางร้ายหน้าสวยแม่เนยโชติกา
วันเกิดคุณแม่ที่เพิ่งจะผ่านมาทั้งคู่ร่วมงานบุญกับคุณแม่แบบไม่เห็นถึงความอิดออด
ทั้งช่วยประเคนของรวมไปถึงพนมมือสวดมนต์ไปพร้อมๆกับคุณพ่อคุณแม่
และความ advance ของบ้านนี้ได้เลือกทริปต่างประเทศเป็นทริปแรกที่ประเทศฮ่องกง
ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่คนมักจะไปขอพรกัน
แม่เนยชมเปาะว่าทั้งสองคน enjoy และให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมของคุณพ่อคุณแม่
สงสัยจะได้เห็นครอบครัวสายบุญครอบครัวนี้ในอีกหลาย ๆ วัดเลยเลยค่ะ
แม้คุณแม่เจนนี่จะดูชินตาในลุคสาวแซ่บสาย working woman
แต่ภาพของการทำบุญเข้าวัดเรื่องเกี่ยวกับความศรัทธาแม่เจนก็ไม่เคยพร่อง
จนเราได้เห็นความน่ารักของน้องโนล่าที่มักจะติดตามคุณแม่ไปทำบุญด้วยอยู่เสมอ
ภาพของน้องโนล่านุ่งผ้าถุงใส่ชุดขาวก็เรียกความเอ็นดูจากชาวโซเชียลได้อยู่ไม่น้อย
ซึ่งน้องยังรู้จักไปถึงการสวดมนต์การนั่งสมาธิ
เมื่อครั้งที่เดินทางไปยังถ้ำนาคีน้องโนล่าเคยร้องขอให้พาไปหาปู่อือลือ
เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจมากที่เด็กวัยสามขวบอย่างน้องโนล่าจะคุ้นเคย

ส่วนเจนี่เองมีความเชื่อว่าอาจเป็นเพราะผ้าสวดมนต์ตั้งแต่เด็ก
และตัวน้องโนล่าเองก็อยู่ในวัยที่มีความขาวสดใส
น่าจะสื่อถึงสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติได้ง่ายกว่าตัวเองค่ะ